ผมเข้าใจเวลาสภาใกล้หมดนะครับผมคือคืออย่างนี้ คืออย่างนี้ท่านท่าน

ผมอยากทำความเข้าใจกับท่านสุรเชษฐ์ครับว่า
ท่านรัฐมนตรีอาจจะเอ่ยถึงชื่อท่าน
แต่ไม่ได้มีอะไรเสียหาย
เอ่ยเพื่อที่จะได้ชี้แจงให้ตรงประเด็น

ฉะนั้นถ้าถ้าไปเอ่ยถึงใครแล้วใช้สิทธิ์พาดพิงนี่ไม่ใช่

ก็กรณีพาดพิงแล้วเกิดความเสียหาย

นะครับเที่ยว นี้ผมอนุญาตท่านสองนาทีนะครับ ผมผมผมเข้าใจครับแต่อันนี้เป็นเป็นเสีย หายกับรัฐคร
แต่ว่าต่อไปท่านต้องเข้าใจว่า

เพราะท่านไม่ได้ ไม่ใช่คิวท่านในการอภิปราย

ประเด็นที่หนึ่งนะฮะท่านบอกว่าเรื่องของงบลงทุนเนี่ย
ท่านตอบง่ายว่าจริงไม่หรอก

ท่านจะสร้างอีกเยอะแยะไปหมดเลยอันนี้แหละ

ท่านก็บอกว่าไม่หรอกแล้วนี่จะทำตามนายกบอก
ท่านแบ่งถนนทลทชมั่วมาก

ทำไมทชทำทำไมไม่เป็นทล.

ก็โชว์ให้ตัวอย่างให้ดูว่ามันมือใครยาว

เรากำลังพูดถึงเงินหลายล้านล้านบาทนะฮะ

รัฐมนตรีผมเข้าใจเวลาที่จำกัดนะฮะ

แล้วมาถกเถียงกันทีละประเด็นนะฮะ

แล้วเรามาตั้งถกเถียงกันทีละประเด็นว่า
ประเทศไทยควรจะลงเงินอย่างไร
เรากำลังพูดถึงเงินหลายล้านล้านบาท

ครับ การ

ข้อเสนอของท่านสุรเชษนะครับ
เป็นข้อเสนอที่ดีมากครับเดี๋ยวกระทรวงคมนาคมจะจัดคลับเฮา

แล้วเชิญท่านเข้ามาช่วยแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับ